ร้อนคุณผู้ชมหอบนำฝนเข้ามาตกในประเทศไทยตกสองวันเต็มๆนะคะก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วก็วันจันทร์ค่ะ
เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากจีนคุณผู้ชมแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ
เมื่อสองอากาศนะคะ อากาศเย็นจากจีนและอากาศร้อนอบอ้าวในประเทศไทยเนี่ยมาปะทะกันทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อนค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เนี่ยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างให้แข็งแรงค่ะ
เพราะว่าจะมีลมแรงแล้วก็มีฝนตกหนักนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ซึ่งขณะนี้ค่ะมีฝุ่นควันมองไปทางไหนเนี่ยขุ่นมัวไปหมดแบบนี้นะคะ
มองขึ้นไปไม่เห็นยอดตึกเลยค่ะ ฝุ่นจำนวนมหาศาลเนี่ยถูกพัดมาจากทะเลทรายโกบีทางตะวันตกนะคะ
ส่งผลให้ท้องฟ้าเป็นสีส้ม แล้วก็มีประกาศระงับเที่ยวบินไปแล้วกว่า สี่ร้อย เที่ยวค่ะ
ทัศนวิสัยเนี่ยย่ำแย่เลยพายุทรายเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ
ซึ่งความรุนแรงของพายุทรายเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีการตัดไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ